ครนายกเนี่ยโอ้โหครูสาวท่านนี้ต้องไปแจ้งความ
นะคือครูหญิงคนนี้เนี่ยตั้งวงแชร์นะเป็นเท้าแชร์
แล้วก็มีผู้ชายคนหนึ่งเขาก็มาเล่นแชร์ด้วยนะ
เปียร์แชร์ได้ไปก่อนแล้วล่ะนะครับสุดท้ายเนี่ยไม่ส่งต่อสักที
ทวงไปทวงมาเนี่ยชายหนุ่มคนนี้ส่งข้อความมาบอกว่า
ที่ผมติดครูอยู่ค้างครูอยู่ สองหมื่นสามพันเก้าร้อย เนี่ย
เดี๋ยวผมใช้ให้ทีเดียวหมดเลยนะ แต่ขออยู่กับครูคืนนึง
ขอนอนกับครูคืนนึง คุณครูบอกโอ้โหยังเป็นคุกคามทางเพศกันนี่
คือหนี้ก็ส่วนหนี้แล้วคุณจะมาพูดอะไรอย่างนี้เนี่ยเห็นไหมฮะ
แล้วมันไม่ใช่เรื่องที่จะมาล้อเล่นกันได้นะเรื่องแบบเนี้ย ใช่เนี่ย
ถามว่าผมเป็นหนี้ครูเท่าไหร่สองหมื่นสามพันเก้าร้อย
มาใช้หนี้ให้หมดเถอะเนี่ยบอกถ้าให้หมดเนี่ยถ้าปิดหมดเลยเนี่ย
ขอนอนกับครูคืนนึงได้ป่ะ คุณครูบอกไม่ยอมนะฮะ
คือเขาบอกว่าถ้าเกิดว่าไม่ให้นอนกับครูคืนนึงเนี่ยผมจะผ่อนใช้นี่ฮะ
ตกลงคุณครูไปแจ้งความเลยนะครับท่านผู้ชมครับ
เพจต่างต่างก็เอาไปลงนะคือต้นเรื่องเนี่ยถ้าย้อนไปเนี่ย
ตั้งแต่ธันวาคมปีหกสาม ครูคนนี้เนี่ยเป็นผู้หญิงนะครับ
เปิดแล้วก็เป็นเท้าแชร์คู่กรณีเป็นลูกแชร์แล้วก็เปียร์ไปได้ละสามหมื่น
จากนั้นก็เบี้ยวไม่จ่ายต่อไม่ส่งต่อครูก็ทวงถามมาตลอด
จนเนี่ยฮะล่าสุดเขาก็ส่งข้อความมาอย่างนี้
มีการปลดบล็อกแล้วก็ได้ถามเกดว่า ค้างหนี้เกดเท่าไหร่
เกดก็เข้าใจว่าอ๋อจะมาชำระหนี้หรือเปล่าก็เลยมีการแจ้งยอดหนี้ไป
แต่ก็คือมีการขอนอนด้วยเพื่อที่จะหลังจากนอนด้วยแล้วก็คือจะ
โอนใช้หนี้ทั้งหมดให้อะค่ะครับแล้วก็ใช้ข้อความไม่ดีก็เยอะแล้วทีนี้
ก็เลยรู้สึกว่าเออไม่โอเคแล้วก็เลยมีการโพสต์ลงหน้าเฟส
เพื่อเป็นการเตือนคนอื่นว่าแบบแบบนี้นิสัย
ไม่ดีมากเลยเขาก็ได้มีการแคปข้อความบางส่วน
ไปโพสต์หน้าเฟซบุ๊คของตัวเองในลักษณะที่คนอื่นอ่านแล้วมองว่าเราขายบริการในลักษณะแบบนั้นเลยค่ะ

คือพอครูบอกว่าพูดอย่างนี้ไม่ถูกเนี่ย
ครูบอกผู้ชายคนนี้ไปย้อนเอาข้อความเก่าที่เคยคุยเรื่องชงเรื่องแชร์
คุยกับครูสนทนาทางแคปทางแชทอะไรพวกนี้แคปแล้วก็ไปโพสต์หาว่า
ก็ครูเป็นฝ่ายแบบมาหยอกล้อมาเหมือนกับให้ท่าอะไรเขาก่อนเองนี่
เขาเลยกล้าพูดประมาณอย่างเนี้ยสุดท้ายครูไม่ยอมไปแจ้งความนะฮะ
ความจริงเนี่ยเขาให้ภรรยาของเขาเนี่ยมาขอร้องครูบอกลบโพสต์ได้ไหมอย่าเอาเรื่องได้ไหม
เดี๋ยวใช้เงินคืนให้หมดเลยสงสารลูกเถอะลูกยังเล็กแต่ครูบอกไม่ยอมครับ
แจ้งความสพเมืองนครนายกข้อหาคุกคามทางเพศนะครับแล้วก็กังวลเรื่องความไม่ปลอดภัยด้วย
เราก็ไปถามผู้ชายคนนี้นะครับความจริงไปที่บ้านไม่เจอนะฮะ
ได้เจอพ่อกับแม่ของเขาพ่อกับแม่บอกโอ้โหนี่ก็กลุ้มใจมาก
รู้ข่าวลูกชาย ก็เลยต่อโทรศัพท์ให้ผู้สื่อข่าวของเรา
ได้คุยกับลูกชายค่ะนะนี่ฮะเขาบอกเขาได้ขอโทษครูกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นไปแล้ว
ยืนยันว่าไม่ได้ตั้งใจนะความจริงก่อนหน้านี้ที่เคยคุยกับครู
ก็คุยแบบมีหยอกล้ออะไรด้วยอะยอมรับว่าตัวเขาเนี่ยคิดไปเองทั้งหมด
คิดว่าครูเล่นด้วยแต่ตอนนี้ได้ขอโทษไปแล้วเดี๋ยวจะทยอยใช้หนี้ให้ทั้งหมด
ครับ แล้วแล้วไอ้เรื่องที่ว่าผมข่มขู่อะครับ ครับ ครับ ผมไม่ได้ข่มขู่อะไรเลยอะครับไม่มีหลักฐานว่าที่ผมข่มขู่ที่ผมไปข่มขู่เขา ว่าจะให้ไปนอนกับเขาอะไรครับเขาไปแจ้งว่าผมข่มขู่อะไรครับผมก็คุยคุยแบบหนุ่มสาวปกติเนี่ยครับเขาก็ตอบผมก็คุยเล่นกันปกติครับผม อ่า หวังว่าจะเป็นอุทาหรณ์ให้ทุกคนด้วยนะครับคือ
การให้เกียรติซึ่งกันและกันใช่ไหมโดยเฉพาะเพศตรงข้าม ใช่ค่ะ

ไปให้เขาก็ได้เขาไม่กล้าทำอะไรหรอก

เรื่องของการลวนลามทางสายตาทางคำพูด
อะไรแบบนี้ค่ะมันมีหลายมิติจริง